คือกรณีที่คนร้ายยิงภรรยาของอดีตรองนายกอบจสุราธานี
แล้วก็เชื่อว่าเป็นปมเหตุมาจากความขัดแย้งกันในครอบครัว
ท้ายที่สุดจับกลุ่มมือปืนได้แล้วนะฮะ
แล้วคุณผู้ชมฮะมันมีภาพเหตุการณ์มีหลักฐานต่าง
จากทั้งคลิปจากกล้องวงจรปิดแล้วก็คลิปจากประชาชนมากมาย
นี่คลิปแรกที่มีการเปิดเผยมานะครับ
เป็นคลิปที่ไม่มีเสียงนะแต่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถคันนี้
เห็นไหมครับว่าผู้ก่อเหตุลงจากรถสีดำ
จากนั้นผู้ก่อเหตุรายนี้ขับรถฉีกซ้ายหลบหนีออกไป
แต่คุณดูนะฮะจังหวะของไฟเขียวตรงแยกไฟแดงตรงนี้
ให้ดูคลิปยาวหน่อยยังสามารถขับต่อไปได้
จนกระทั่งผ่านแยกนี้ไปแล้วก็ไปหยุดไปจอดตรงข้าม
อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยคุณผู้ชมดูสิเนี่ยไฟเขียวแล้ว
อันนี้จึงเป็นสิ่งที่ตำรวจต้องดูว่าตกลงแล้ว
เสียชีวิตในขณะถูกยิงเลยหรือไม่หรือว่ารถไหลไปเอง
หรือว่าผู้ตายพยายามที่จะขับรถหนี แล้วก็ไปหยุดไปจอดอยู่ตรงนั้น
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่สี่แยกสวนหลวงที่ถนนฉลกรัฐ
ตำบลบางกุ้งกลางเมืองสุราธานีเลย
เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีของวันพุธที่ สามสิบ มิถุนายน
ก็เห็นแล้วครับตัวผู้ก่อเหตุสวมใส่เสื้อสีขาวลงมาจากรถคันนี้
ผู้ก่อเหตุก็คือนายพิศนุอินทรรักษ์หรือว่านายอู๊ดนะฮะ
เป็นรองนายกอบตทุ่งเตาใหม่
แล้วก็เป็นน้องชายของนายก่อเกียรติอินทรรักษ์
อดีตรองนายยกอบจสุราธานี
แล้วก็คนที่ตายก็ถือเป็นพี่สะพ้ายด้วยนะ

นายพิษนุลงจากรถแล้วก็ยิงเห็นชัดเจน
ขณะที่จอดติดไฟแดงกันอยู่
ส่วนผู้ตายก็คือนางสุชาวดีอินทรรักษ์
อายุ สี่สิบเก้า ปีซึ่งเป็นพี่สะพ้าย
หมายเลขทะเบียน เก้า กไก่งองู เก้าห้าแปดห้า นะครับ
และหลังจากนั้นมันก็มีคลิปอีกคลิปหนึ่ง

เสียงปืนดังปั้งสี่นัด
เพราะตอนแรกตำรวจก็กำลังพิสูจน์อยู่ว่ายิงกี่นัด
แต่ทีนี้คลิปนี้มันพิสูจน์เสียงได้ชัดเจนเลย
ให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ซะหน่อยนะฮะ
หลังจากสี่นัดนี้แล้วนะครับ
นายพิษนุผู้ก่อเหตุขับรถคันสีดำ
เข้าไปหลบในซอยซอยหนึ่ง
ไปจอดทิ้งไว้ตรงลานข้างโกดังซอยสวนถั่วเจ็ด
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สอง กิโลเมตร
จริงมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ

เรามีไหมนี่ฮะเข้ามาจอดตรงนี้
จากนั้นเขาเหมือนเปลี่ยนเสื้อคุณ

เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มหรือสีดำนะครับ

หลังจากที่เขาจอดรถทิ้งไว้ที่ซอยบ่อนไก่ตรงนี้
ภาพมันจับภาพได้ต่อเนื่องเลย
ตั้งแต่เสียงปืนดังสี่นัด

เอามาจอดตรงพงหญ้าตรงนี้ลงจากรถนะครับ

เช้าเมื่อวานนี้นายพิศนุได้เข้าไปซื้อของในร้านค้า
ก็ใส่เสื้อตัวเดียวกับที่เปลี่ยนหลังจากก่อเหตุ

ขณะที่เดินเข้าไปในร้านจนเห็นใบหน้าได้อย่างชัดเจน
นี่คือหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็หลักฐานจากคลิปของประชาชนทั้งหมด

จนกระทั่งนำสู่การออกหมายจับนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเรากลับมาติดตามข่าวใหญ่
อุกอาจที่เกิดขึ้นที่สุราธานีกันต่อนะครับ
จากหลักฐานทั้งหมดนะฮะที่เห็นภาพทั้งการยิง

เห็นสถานที่ที่ผู้ก่อเหตุหลบหนีไปชัดเจนแล้วนะครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถที่จะขอสารอนุมัติ
ในการออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วใน

มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
แล้วก็พาอาวุธปืนไปในหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

เชื่อว่าเกิดจากนายพิษนุมีปัญหาทางจิต
เกิดจากการใช้ยาเสพติดคือไปเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดด้วย

คิดว่าตัวเองถูกกีดกันออกจากกองมรดกของพ่อ
จนเกิดเป็นความขัดแย้งในครอบครัวนะครับ
ประกอบกับเมื่อประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีก่อนเนี่ย
นายพิษนุเนี่ยเคยโพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
กล่าวหาพี่ชายแท้ว่าพี่ชายใช้แผนการสกปรก
ร่วมมือกับเมียเมียก็คือคนตายนะ
หรือพี่สะพ้ายนะฮะนางสาวสุชาวดีอินทรักษ์เนี่ยนะครับ
ร่วมมือกับเมียแล้วก็แม่
พยายามวางยาเขาเพื่อจะกันเขาออกจากการแบ่งมรดกของพ่อ
แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เขากลายเป็นคนไม่ดี
ให้คนเข้าใจผิดให้แม่เข้าใจผิด
แล้วก็ให้คนที่เป็นญาติเข้าใจเขาผิดหมด
เขาก็เลยเหมือนเก็บความแค้นอันนี้ไว้นะครับ
ล่าสุดวันนี้นะครับคุณผู้ชมตำรวจก็รวบตัวนายพิษณุ
คือไปรวบตัวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะเรียบร้อยแล้ว
หลังสืบทราบว่าผู้ต้องหาหลบหนีไปซ่อนตัว
ยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดนะคือสุราธานีนะครับ
ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหามาสอบสวนที่สพเมืองสุราธานี
แม้จะมีหลักฐานคลิปจากกล้องวงจรปิด

แต่ตอนนี้นะครับจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย

อ้างว่าจำอะไรไม่ได้เลย
เหตุการณ์หลังจากไปร่วมงานศพที่วัดโพนิมิตร
อำเภอเมืองเมื่อวันพุธที่ สามสิบ มิถุนายน
ตั้งแต่สี่โมงเย็นจำอะไรไม่ได้เลย
แม้กระทั่งเหตุการณ์นี้ที่เขาลงจากรถไปยิง

หรือว่าเป็นผลข้างเคียงจากการใช้ยาเสพติดหรือเปล่าด้วยนะคะ